พูดถึงเรื่องของยาเสพติดมันหนักมากนะครับ

แต่มันสะท้อนถึงกระบวนการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดด้วยของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มันเยอะขนาดไหนข่าวต่อไปนี้สามารถจะบ่งบอกได้
จู่มันมีถุงสามถุงแล้วมีเม็ดสีแบบออกแดงส้มอยู่ในถุง
ตอนแรกเจ้าของบ้านออกไปเจอนึกว่าเป็นยายาเบื่อสุนัขอะไรแบบนี้
สุดท้ายมันคือยาบ้า แล้วคนที่เอามาทิ้งเอาไว้เป็นใครไปดูภาพนี้ครับ
นี่ขับรถมาโยนถุงยาบ้าออกมาก่อนไปมีการยิงปืนด้วย
ถึงบอกว่ายาบ้ามันมากเหลือเกินมันหาง่ายแล้วมันก็ราคาถูก
เมื่อสักครู่ตามรายงานที่ผู้สื่อข่าวรายงานมาชาวบ้านก็บอกเองว่าอย่างที่หนองบัวลำพูเนี่ยยาบ้าเยอะ
ลูกหลานในชุมชนก็มีการแบบไปติดไปเสพกัน
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครนายก
ไปที่บ้านหลังนี้ครับอยู่ในพื้นที่หมู่๒
ตะบนท่าชักอำเภอเมืองที่นครนายก
คือหน้าบ้านเนี่ยเป็นลานปูนเดี๋ยวคุณผู้ชมดูสิฮะ
ลานปูนที่หน้าบ้านมันเกลื่อนไปด้วยยาบ้าสามถุงอะครับ
ถูกปลามาตกกระจัดกระจายเต็มไปหมดนี่นี่

คือเจ้าของบ้านเขาก็คิดว่ามันเป็นยาเบื่อหนูหรือเปล่า

ใครจะคิดว่าจะมียาบ้าเยอะมากขนาดนี้หน้าบ้านตัวเองนะครับ

รถกระบาดที่ขับมาจู่เอาถุงยาบ้าปลาเข้ามา
โยนเข้ามานะฮะแล้วก็มีการยิงปืนสามนัดเสียงดังสนั่นครับ
เจ้าของบ้านคุณพนุงธรรมอายุหกสิบห้าปีบอกว่าก็ตื่นเช้า
ผมก็มากวาดหน้าบ้านตามปกติก็ไม่เจอไอ้ถุงเนี่ยสามถุง
ตอนแรกก็เข้าใจเป็นยาเบื่อหมาก็กวาดทิ้งไป
แต่คนข้างบ้านบอกว่าเฮ้ยนี่มันยาบ้านี่ไม่ใช่ยาเบื่อหมาหรอก

ตำรวจก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดก็เลยเจอตามภาพ
ตีสามของวันนี้แหละครับนะฮะแล้วคนที่ก่อเหตุก็ขับรถไป
ทางเข้าตัวเมืองที่นครนายกนะฮะตอนที่เกิดเหตุ
คนในบ้านได้ยินเสียงปืนแล้วสามนัดแต่ไม่มีใครกล้าออกไปดู
เพราะกลัวจะอันตรายแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ผู้ที่ก่อเหตุจะขับรถมายิงปืนและโยนยาบ้าใส่หน้าบ้านทำไม
เป็นการกันแกล้งหรือเปล่าหรือหนีตำรวจมา
เอายาบ้ามาโยนทิ้งทำลายหลักฐานหรือเปล่า
อาจจะเจอด่านอะไรแบบนี้แล้วก็แวะมาตรงนี้โยนทิ้ง
ทิ้งซะเลยถึงบอกว่ามันหาง่ายและมันถูก
ถึงขั้นกับเอามาทิ้งแบบนี้ได้ไง
คือทิ้งก็ไม่ได้เสียดายอะไร อะนะฮะฟังเสียงเจ้าของบ้านครับ ไม่คิดว่าการแกล้งมากกว่าคิดว่าเป็นการที่คิดว่าเขาเขาอาจจะอะไรหรือ
เปล่า หนีหรือคลั่งหรืออะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เขาคลั่งหรืออะไรผมก็ไม่รู้เขาเขายิงปืนเจตนาให้รู้ด้วยไงยิงปืนขึ้นสามนัดเพื่อเจตนาจะให้รู้ว่ายิงนี่อะไรต่างๆแล้วก็ไม่กลัวอะไรเหมือนกันยิงสามนัดปังปังปังตอนตีสามสิบห้าครับ คือไม่คิดว่าเขาจะแกล้งแกล้งเขาจะยัดตรงไหนก็ยัดได้ครับเขาจะหยอกวางตรงไหนก็ ครับผม
จะแกล้งเรานะเขาไม่ดูแล้วเจตนาไม่แกล้ง
เจตนาคือครับว่าเหมือนกับ คลั่งมากกว่า เจตนายังไม่ทราบแต่เหมือน คลั่งนะเพราะยิงปืนสามนัดด้วย นะฮะตำรวจเดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลนะฮะทั้งยาบ้าที่พบแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบรวมทั้งไปหารถกระบะคันที่เอายาบ้ามาโยนทิ้งไว้ว่าเป็นของใครแล้วก็จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาดำเนินการตามกฎหมายต่อ เอออ้อค่ะ